ในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้มีอีกหนึ่งคลิปเป็นคลิประทึกเลยนะคะ
วัยรุ่นที่เขากำลังเล่นกีฬาอยู่ในสนามฟุตบอลของโรงเรียนแห่งหนึ่งในนครราชศรีมา
ฟุตบอลอยู่อยู่ก็ต้องวิ่งหลบกระสุนเพราะมีแก๊งวัยรุ่นเข้ามาในสนามพร้อมปืนมากกว่าสองกระบอก
มาไล่ยิงพวกเขานะคะเหตุการณ์เป็นแบบไหนดูคลิปกันค่ะ
เนี่ยค่ะตอนแรกเป็นกลุ่มที่เขาเล่นลักษณะของสนามฟุตบอลเล็กก็คือสนามฟุตซอลเนี่ยนะคะ
อยู่บริเวณเสาทงของโรงเรียน

เพราะเขาวิ่งหนีลูกกระสุนเดี๋ยวสักพักเนี่ยนะคะ
มีวัยรุ่นสองคนเข้ามามากกว่าสองคนด้วย
แล้วเอาปืนมามากกว่าสองกระบอกมาไล่ยิง
ตอนแรกยังเหลือนะยังเหลือนักฟุตบอลอยู่หนึ่งคนนะ
คงสงสัยอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็วิ่งหนีไปเหมือนกันนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
เป็นภาพบริเวณสนามกีฬามีกลุ่มเด็กนักเรียนประมาณหกคนค่ะ
เล่นกีฬากันอยู่นะคะสักพักมีกลุ่มวัยรุ่น
วิ่งมาจากด้านซ้ายของจอแล้วก็ถือปืนมาด้วยนะคะ
เด็กที่วิ่งที่เล่นอยู่เนี่ยเขาวงแตกเลยนะคะวิ่งหนีตาย
นอกจากนี้ท้ายคลิปจะเห็นวัยรุ่นสวมเสื้อสีม่วงชูปืนขึ้นฟ้าเป็นปืนสั้นนะคะ
ไม่ทราบชนิดลักษณะก็คือเป็นการท้าทายเย้ยหยัน
เหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเอามาโพสต์ไว้แล้วก็มีข้อความด้วยนะคะ
บอกว่าเหตุเกิดขึ้นที่โรงเรียนรวมมิตรพัฒนาตำบลโนนเพชรอำเภอประทายนครราชสีมา
เกิดขึ้นสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหกโมงเย็นค่ะ
เปิดเผยเพิ่มเติมนะคะบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นอายุน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบแปดปี
ใช้ปืนไม่ต่ำกว่าสองกระบอกไล่ยิงเด็กที่เล่นกีฬาอยู่ในสนามกีฬาของโรงเรียนนะคะ
และฝากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบให้ด้วยเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจ
แล้วเข้ามาก่อเหตุในโรงเรียนด้วยค่ะ
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
ส่วนใหญ่ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบให้หน่อยนะคะเพราะว่าสถานที่เกิดเหตุมันเป็นโรงเรียน
บ้างก็อ้างว่าเป็นคู่อริกันหรือเปล่าแล้วตามมายิงในโรงเรียนเนี่ย
ก็บอกว่าอาวุธปืนเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายเนอะ
เด็กก็ใช้ปืนเพื่อตัดสินปัญหากันแล้วถือเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนนี้นะคะไปเจอกับเยาวชน
อายุสิบแปดปีรายหนึ่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังถึงเหตุการณ์นะคะ
กุมภาพันธ์ห้าโมงเย็น
ตอนนั้นเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้กับโรงเรียน
ก็ชอบจะเดินทางมาออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำนะคะ
ขณะที่เล่นกีฬากันอยู่มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคน
ตอนแรกเขาสังเกตเห็นขี่รถจักรยานยนต์วนรอบสนามกีฬาก่อนนะคะ
ก่อนที่จะก่อกวนด้วยการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
แล้วก็ยกล้อใส่ค่ะทุกคนที่อยู่ในสนามกีฬาก็เอ้า ตกใจสิคะ
ทำทำไมก็ต้องหันไปมองเป็นเรื่องปกติ
และในจังหวะที่หันไปมองวัยรุ่นกลุ่มนี้
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในสนามกีฬาเลย
ก่อนที่จะยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
แล้วก็วิ่งไล่ยิงทุกคนในสนามกีฬา
ทำให้เกิดความชุนละมุนเพราะต่างคนก็หนีเอาตัวรอดนะคะ
นอกจากนี้น้องคนนี้สิบแปดปีที่คุยกับทีมข่าวของเรา
เปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่าเรื่องดังกล่าวมีการแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สพหันห้วยทรายค่ะ